คุณผู้ชมคะถ้าหากจะพูดถึงเกจิดังนครปฐมเนี่ย
หลายคนนึกถึงหลวงพ่อแป๊ะครับแล้วก็ท่านเนี่ยเพิ่งจะ
ครบรอบวันคล้ายวันเกิด ห้า รอบอายุ หกสิบ ปีไปนะคะ
ทางศิษยานุสิตก็มีการถวายเค้กยักษ์ยาวสามเมตรให้ค่ะ
แล้วก็ยังมีการร่วมกันทำบุญกันด้วยนะคะ

แล้วก็จุดเทียนของสาธุชนและศิษยานุสิต
เบื้องหน้าเค้กยักษ์ยาวสามเมตร

เค้กเค้กหมดเลยนะเป็นเค้กนะคะ
ในโอกาสแสดงมุฒิตาจิตวันคล้ายวันเกิดครบ ห้า รอบ หกสิบ ปี
ของอาจารย์แป๊ะหรือว่าพระครูยะติธรรมานุยุทธ์
เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ในตำบลขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
งานนี้เนี่ยมีทั้งเหล่าศิลปินดารา
นักร้องแล้วก็ศิลปินตลกชื่อดังมาร่วมงานมากมายนะคะ
แล้วก็มีร้านอาหารชื่อดังเกือบสามสิบร้านมาออกร้าน
สาธุชนรับประทานฟรีกันตลอดทั้งวันด้วย
โดยพิธีการเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วค่ะ
พระสงฆ์เก้าสิบเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์
ก่อนถวายพัฒนาหารเพลแด่พระสงฆ์
และอาจารย์แป๊ะก็ได้เปิดให้ศิษยานุสิตและชาวบ้านที่มาร่วมงาน
เข้าแถวนำสายสินผูกข้อมือและอวยพรตามพิธีโบราณ
จากนั้นมีการประกอบพิธีจุดเทียนโดยให้สาธุชนถือเทียนกันคนละเล่ม
แล้วก็มายืนล้อมรอบขนมเค้กยักษ์
ฤษีเนรธาตุพุทธคุณเป็นตัวแทนสาธุชน
กล่าวนำอวยพรก่อนที่จะให้ทุกคนเป่าเทียนค่ะ
จากนั้นอาจารย์แป๊ะก็ตัดเค้กพอเป็นพิธี
ให้บรรดาศิษย์วัดช่วยกันตัดเค้ก
แล้วก็แจกจ่ายให้กับสาธุชนที่มาร่วมงานได้ทานกันอย่างทั่วถึง
ซื้อกล้วยน้ำว้าจำนวน สองพัน หวี แล้วก็ไข่ไก่สดอีก หนึ่งหมื่น ฟอง
ถวายให้กับอาจารย์แป๊ะด้วยซึ่งหลังจากที่รับมอบเสร็จ
จะเอาไปมอบให้กับโรงเรียนต่าง
เพื่อนำไปจัดเลี้ยงอาหารให้กับเด็ก

ซึ่งก็จะมีโรงเรียนต่างมารับในวันนี้นะคะ